ดูบทสรุปของเหตุการณ์ที่มีสารวัตรทหารนายหนึ่งนะฮะมีปัญหากับภรรยามาร่วมสองปีครับ
เย็นเมื่อวานต้องการจะไปง้อแต่ว่าเหมือนกับว่าคุยกันไม่ลงตัวสุดท้ายเอาปืนกระหน่ำยิงพ่อตาสิ้นใจต่อหน้าต่อตาทุกคนในบ้าน
ติดตามจากรายงานของคุณนัทพงศ์เรียบสันเทียครับ
หลังจากที่เขาคงจะรู้ว่า ตำรวจน่าจะยิงยางเขาก็เลยรอนิ่งเลย ยางลมก็แฟบลงเลย
นี่เป็นช่วงจังหวะของการเกลี้ยกล่อมพลอาสาสมัครภูเบศกลิ่นพรามอายุ สามสิบเจ็ด ปี
สารวัตรทหารสังกัดมณฑลทหารบกที่สิบสี่จังหวัดชลบุรี

จากภรรยา โดยเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในช่วงเย็นของวันที่ สิบเก้า เมษายน
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา ซึ่งเหตุการณ์ในคลิปวงจรปิด
แม้จะจบลงด้วยการมอบตัวของพลอาสาสมัครภูเบศ
แต่หากย้อนกลับไปหนึ่งชั่วโมงพลอาสาสมัครภูเบศเพิ่งจะยิงพ่อตาเสียชีวิตไปหมาดๆ
เขาจะขยับรถออกมา ก็เลยตัดสินใจยิง ยางรถ
เพื่อสกัดไม่ให้เขาถอยหนีเขาล้มหนีได้
การมอบตัวของพลอาสาสมัครภูเบศ
เจ้าตัวรับสารภาพว่าทะเลาะกับภรรยาเพราะกลัวภรรยาจะปันใจ
วกกับเขาสัมผัสได้ว่าครอบครัวของภรรยา

เลยทำให้เกิดวัยร้าวระหว่างตัวพ่อตาและแม่ยาย
ส่วนทางด้านภรรยาของพลอาสาสมัครภูเบศยอมรับ
มีปัญหากับสามีเป็นประจำ
และก็มักจะถูกข่มขู่มาตลอดว่าจะไปทำร้ายพ่อ

ตัวเองได้เดินทางไปรับลูกกลับมาที่บ้านพ่อแม่
แต่สามีได้ตามมาง้อก่อนที่จะเกิดอาการคุ้มคลั่ง
จริงเมื่อก่อนใครก็รู้แหละว่าคือเนี่ยรัก
รักพี่มากชอบหึงชอบบ้าบอเนี่ย
แต่หลังพี่ก็รู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้รักพี่แล้ว

แล้วเขาอาจจะเอือมเขาคงเอือมละอามเรา

เพราะเวลาพี่ไม่ได้โทษเขานะคนเดียวนะ

บางทีพี่ก็ควบคุมอารมณ์ไม่ได้
เออเราทะเลาะกันมาเรื่อยตั้งแต่แต่งงานแล้ว
จริงพี่คบเขาตั้งแต่มัธยมนะเนี่ย

พอทะเลาะกับเราเขาชอบเอาลูกเราหนี
ขณะที่บ้านของพ่อตายังคงถูกปิดเงียบ
ส่วนเพื่อนบ้านก็ยังคงหวัดภาวะ

ด้วยความที่ตัวผู้ก่อเหตุนั้นเป็นคนขี้ระแวง
แล้วก็กลัวว่าภรรยาจะปันใจไปให้กับชายอื่นนะครับ
นี่จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ทั้งคู่นั้น

สุดท้ายภรรยาตัดสินใจกลับมาอยู่ที่บ้านพ่อและแม่ของเขา
และเมื่อวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า เมษายน สองพัน
ทางตัวผู้ก่อเหตุตัดสินใจเดินทางมาเจรจา

สุดท้ายการเจรจาไม่เป็นผล
และลงเอยด้วยเหตุการณ์ฆาตกรรมภายในบ้านแห่งนี้ครับ
เพื่อนบ้านของผู้ก่อเหตุบอกว่า
บ้านของพลอาสาสมัครภูเบศที่ซื้อไว้อยู่กินกับภรรยานั้น
อยู่ห่างจากบ้านของพ่อตาและแม่ยายไม่ถึงห้ากิโลเมตร
โดยนิสัยของพลอาสาสมัครภูเบศจะเป็นคนมีนิสัยเงียบขรึม
ชอบทะเลาะทำร้ายภรรยาเป็นประจำ
จนทำให้ภรรยานั้นต้องพาลูกหนีไปอยู่บ้านพ่อและแม่
นำซ้ำวันดีคืนดีวันไหนที่ทะเลาะกันอย่างหนัก
พลอาสาสมัครภูเบศก็จะเอาปืนมายิงขึ้นฟ้า
เพื่อขู่ภรรยาจนทำให้ตำรวจต้องเข้ามาระงับเหตุเป็นประจำ
ปัญหาอะไรเราไม่รู้มีแต่อยู่วันนั้นตำรวจมาเต็มเลย

ปกติที่ผมไประงับเหตุที่บ้านเขาอยู่นะ
เขาจะไม่ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่มากนัก
คือถ้าเห็นเขาก็จะอ้างแค่ว่าเป็นเรื่องภายในครอบครัว
เดี๋ยวผมจัดการเองผมเป็นทหารนะพี่

ถูกตำรวจดำเนินคดีฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และแน่นอนว่าตัวเขาจะต้องถูกดำเนินคดีไปอีกนาน
มีหนำซ้ำตัวเขาก็ไม่อาจกลับมาเจอหน้าภรรยาและลูกๆได้อีกแล้ว
กิจสดาวินถ่ายภาพ ณัฐพงษ์เรียบสันเทีย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน